ส่วนเรื่องของมันมีคณะกรรมการนี้คุณผู้ชมที่มันเป็นข่าวดราม่าออกมา
คณะกรรมการที่มานั่งคุยกันเอาหมอเอาผู้เชี่ยวชาญเอาอาจารย์ต่างมาคุยกันบอกว่า
ไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกาเขาบริจาคให้เราหนึ่งล้านห้าแสนโดสล็อตแรกเนี่ย
เราจะจัดลำดับความสำคัญให้ใครใช้ดีนะแล้วมันก็มีเอกสารหลุดออกมา
มีเอกสารหลุดออกมาว่าประมาณว่าถ้าให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เดี๋ยวมันจะอธิบายเขายากนะจะแก้ตัวยากซีโนแวค
มันมันมันไม่มีประโยชน์หรือเปล่า ไม่มีผลในการป้องกันโรค

คือตอนนี้เนี่ย คำตอบจากคนที่รับผิดชอบออกมา
มันจะรอมกับปริง
คือไม่รู้จะจริงหรือปลอม

เพราะว่าคนนี้นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าเอกสารการประชุมที่เผยแพร่ออกไปเนี่ย

คุณสุประโชคนะครับคุณโรสลินนะครับคุณผู้ชม
แต่มันเป็นเอกสารไม่จริงฮะ

ไม่ใช่ฝ่ายเลขาของคณะกรรมการการประชุม
เป็นการเขียนเอาไว้อ่านเอง

และในที่ประชุมดังกล่าวยังไม่มีข้อสรุป

ท่านบอกว่าวันนั้นคนเข้าร่วมประชุมค่อนข้างมาก
ทั้งในห้องแล้วก็เป็นการประชุมผ่านออนไลน์
เพราะต้องการความเห็นที่หลากหลาย
เน้นประเด็นทางวิชาการเกี่ยวกับวัคซีนต่าง
รวมทั้งไฟเซอร์เนี่ยว่าควรจะฉีดยังไง

เพราะความรู้ใหม่มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ

แต่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูหัวกระดาษที่หลุดออกมานะพี่ เบิร์ต เออมัน อ่าอ่าอ่า
มันชัดเลยนะว่ามันเป็นฟอร์มทางราชการ
นะคะหัวกระดาษสรุปชัดเลยบอกว่า
สรุปประชุมเฉพาะกิจร่วมระหว่างคณะกรรมการด้านวิชาการ
ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีพุทธศักราช
คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค
แล้วก็คณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษา
ให้บริการวัคซีน สามสิบ มิถุนายน สองพัน
บ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ไม่จริง อธิบดีบอกเอกสารไม่จริง

แต่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คือมันไม่ไปในทางเดียวกัน

ท่านออกมายอมรับว่าไอ้เอกสารที่หลุดว่อนโลกออนไลน์นั้นนะ

จริง อธิบดีบอกไม่จริง ใช่

มาจากการประชุมคณะกรรมการวิชาการ
ตามหัวชื่อยาวที่น้องปุ้ยอ่านไปเนี่ย
แต่หมอหนูบอกว่าคุณอนุทินเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ชอบใจ
คุณอนุทินบอกว่าเป็นเพียงความเห็นไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์
มีอาจารย์แพทย์ซึ่งเสียสละเวลาเข้ามาเพื่อให้ความเห็น
แม้ไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดของกระทรวงก็ตาม
ซึ่งจะบันทึกไว้แต่ไม่ได้หมายความว่า
จะนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติแล้ว

หากใช้เป็นเข็มที่สามให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
เท่ากับยอมรับว่าวัคซีนซีโนแวคไม่มีประสิทธิภาพพอ
คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องไปถามอาจารย์เหล่านั้น

คุณผู้ชมครับไอ้ทฤษฎีเอกสารหลุดจากที่ประชุม
กับทฤษฎีใบบัตรสนเท่เนี่ย
มันมีมันมีความสอดคล้องกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
เมื่อใดที่มีการเสนอแล้วไม่มีการยอมรับ
ในการพิจารณาความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง

มันจะเกิดเอกสารหลุดมันจะเกิดบัตรสนเท่
อันนี้ผมประมวลจากเวลาที่ผมทำข่าวนะ